ติดหนักเลยเพราะฉะนั้นบางทีคนบอกว่าอยู่ในเมือง
หงิดกับรถติดหนีไปเที่ยวต่างจังหวัดดีกว่า

ชวนทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวกันเลยค่ะ
เป็นการกระตุ้นการค้าเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ส่วนที่ใต้ค่ะอย่างที่สุราธานีนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ย
เขาก็ผันตัวเองมาทำการเกษตรเป็นแปลงเกษตรแนวใหม่นั่นเองค่ะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ที่บริเวณข้างเทศบาลนครแม่สอดเพื่อที่จะส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยว
และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะคะ
เป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด
เป็นการหาตลาดให้กับชุมชนมีตลาดจำหน่ายสินค้า
ซึ่งก็จะเปิดสัปดาห์ละสามวันค่ะ
ส่วนสินค้าที่จะนำมาวางจำหน่ายมีอะไรบ้าง
ทั้งของฝากของที่ระลึกงานฝีมือหัตถกรรมพื้นเมืองต่าง
รวมไปถึงอาหารคาวหวานมาเป็นแบบแผงลอยก็มีนะคุณ
เป็นซุ้มเป็นรถเข็นโอ้โหไปช็อปที่นี่นี่ได้ครบเลย
สำหรับอำเภอแม่สอดนะคะ อยู่ใจกลางของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
ในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

ก็ถือว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ของนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
เอาแหละใครคิดว่าช่วงนี้จะหาเวลาไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง
แนะนำสถานที่กันแล้วนะ เออน่าไปนะ

อ่ามีอีกปะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของแปลงเกษตรแนวใหม่กันบ้างดีกว่าค่ะครับ
นี่แหละเป็นการเน้นความสุขให้กับชีวิตของนายขจรแซ่ลิ้ม
ที่นี่เนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเพียบเลย
เมื่อกี้คุณสืบสกุลถามไงว่าทำไมสวยจังเลย

มันดอกไม้หรือผลไม้หรือผัก

นี่คุณฟาร์มที่นี่นะมีทั้งพืชผักสลัดเมลอน
และที่ได้รับความนิยมคือฮิตสุด
นี่แหละค่ะสีมันบาดตาบาดใจเหลือเกิน
กำลังให้ผลผลิตเป็นพวงสวยงามแบบนี้
โดยเฉพาะช่วงที่สภาพอากาศสดชื่นอากาศเย็นๆแบบนี้ค่ะ
นายขจรเนี่ยเล่าบอกว่าผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะ
และสภาพเศรษฐกิจก็เลยทำให้งานก่อสร้างลดลง
ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีเอาอย่างนี้ละกัน
ทดลองทำการเกษตรแนวใหม่
เพราะว่าคิดว่าการทำการเกษตรจะได้อยู่กับธรรมชาติ
แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
เลยตั้งชื่อฟาร์ม ฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มว่าฟาร์มรัก

ใช่เพราะว่าทำแล้วเกิดความรักของคนในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น
ความรักจากลูกค้าที่ต้องการพวกพืชผักที่ดีต่อสุขภาพ

ใช่ค่ะแล้วก็จะคอยแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่อง
ในอนาคตตั้งใจไว้เลยว่าจะพัฒนาให้พืชผักสามารถขายได้ทุกวัน
แล้วก็ส่งเสริมให้คนได้ร่วมรักสุขภาพไปพร้อมกัน
รวมถึงจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแนวใหม่ของทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วย
ดูสิคุณพอมะเขือเทศสีมันจัดแบบนี้เนี่ย

ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะโอ้โหหลายพื้นที่ก็ตอนนี้เนี่ย
พืชผักต่างก็ออกมามากมาย